เอาล่ะเราพร้อมแล้วที่จะให้คุณผู้ชม
ชมการรายงานจากนครราชศรีมากันก่อน
เช้านี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและชาวโคราช

แล้วก็กราบศักระส่งน้ำเท้าสุระนารี

จากคุณยุธยาตุ้มีรายงานสดมาจากที่โคราชครับเชิญ
ชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมารวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ต่างทยอยเดินทางกันมาร่วมกันกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะครับแล้วก็ร่วมกันส่งน้ำย่าโมเพื่อความเป็นสิริมงคล
ที่จะเริ่มออกไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะคึกคักแล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายนี้
มาร่วมเล่นน้ำสงการกันเต็มลานบริเวณนี้เลยนะครับ

ซึ่งเป็นพระเก่าแก่ของชาวนครราชศรีมาครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
ชาวจังหวัดนครราชศรีมาต่างออกมา

พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปบริเวณถนนราชดำเนิน
ด้านหน้าอนุสวรีเท้าสุระนารีหรือว่าย่าโม
ที่ชาวโคราชเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ
นำโดยนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
มีประชาชนหลายคนก็ร่วมกันแต่งชุดไทย
มาร่วมทำบุญจำนวนมากด้วยก็สร้างสีสันได้เป็นอย่างดีนะครับ
จากนั้นได้ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธศรีหิง
สักการะอนุสวรีเท้าสุรนารีแล้วก็ร่วมกันส่งน้ำย่าโมด้วย
ซึ่งทำเป็นธรรมเนียมประจำทุกปี

โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ได้อวยพรปีใหม่ไทยให้กับชาวโคราชด้วย
บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นทีเดียวนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ด้านนายบำรุงเจริญพฤษรองนายกเทศมนตรี
เทศบาลนครนครราชศรีมานะครับก็บอกว่า
ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีพิธีแห่พระคันธรราช
เป็นพระเก่าแก่อายุกว่าสามร้อยสามสิบปีเลยนะครับ
จะมีการชักพระลอดซุ้มประตูชุมพล
ซึ่งอยู่ด้านหลังอนุสวรีเท้าสุรนารีด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นการแห่พระเพื่อขอฝนด้วยนะครับ
เป็นประเพณีเก่าแก่ที่ทำมานานแล้วแหละ
แต่ว่าห่างหายไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว
จะมารื้อฟื้นเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้

นอกจากนี้ท่านรองนายกยังบอกด้วยนะครับว่า
สำหรับประชาชนที่จะมาเล่นสาดน้ำสงกรานกัน

เจ้าหน้าที่เทศบาลเองเนี่ยได้จัดเตรียมไว้เพียงพอแน่นอน
ไปฟังเสียงจากท่านรองนายกดูครับ โดยปกติประเพณีสงกรานต์ของเราเนี่ยจะสนุกสนานตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือปีนี้นะครับทางจังหวัดและก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีนโยบายว่าให้เล่นสงกรานต์ไม่เกินสี่ทุ่มนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเล่นสงกรานต์ในจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขอให้

แล้วก็ขออย่าให้มีเหตุร้าย
กับ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเล่นสงกรานต์
โดยจุดที่จะมีการเล่นน้ำสงกรานกันอย่างคึกคักนะครับ
ก็คือบริเวณถนนจอมสุรางถนนโพกลาง
พลถนนจอมพลแล้วก็ถนนราชดำเนิน
ซึ่งทั้งหมดจะอยู่ในตัวเมืองนครราชศรีมา
ใกล้กับอนุสวรีเท้าสุรนารี
โดยบริเวณนี้จะมีน้ำสะอาดจากเทศบาลนครนครราชสีมาบริการ อยู่หลายจุดทีเดียวนะครับ
แน่นอนว่าอาจจะทำให้การจราจรในช่วงนี้ติดขัด
เพราะว่าจุดมุ่งหมายของประชาชนทุกคนเนี่ย
ก็จะมาส่งน้ำย่าโมเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ร่วมกันเล่นน้ำสงกรานที่นี่ไปพร้อมกันด้วยนะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ประชาชนยังคงทยอยเดินทางมากราบสักการะย่าโม
แล้วก็ร่วมกันส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
ซึ่งอีกสักครู่ก็คาดว่าจะมีประชาชนทยอยเดินทางมาบริเวณนี้
เพื่อร่วมเล่นน้ำสงกรานซึ่งเป็นจุดยอดฮิตที่สุด
นะครับก็คือบริเวณในตัวเมืองนครนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งคาดว่าประชาชนจะเนืองแน่นในช่วงบ่าย
เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียว

ก็คาดว่าวันนี้น่าจะไม่มีฝนนะครับ
ประชาชนได้ร่วมกันเล่นสงกรานกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ

รายงานสดจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ

สำหรับการไปส่งน้ำพระคันธรราชพระปางขอฝนนั่นเอง
แล้วก็ลอดช่องประตูชุมพลด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นประเพณีที่ห่างหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้ว

ใช่นะครับเป็นความงดงามที่ยิ่งใหญ่นะครับ